ส่วนที่กาลสินนะฮะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้คุณผู้ชมฮะ
จะมีงานใหญ่ บั้งไฟตะไลล้าน จำได้ใช่ไหม ที่ไหน
ที่มันพุ่งพุ่งพุ่งพุ่งขึ้นไปต่างชาติเขาก็นำเสนอกัน
ก่อนนั้นเนี่ยเขางดจัดไปหลายปีแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าสถานการณ์โควิดด้วย
แต่ว่าปีนี้เขาจัดนะเดี๋ยวไปดูเขาจุดโชว์หน่อยว่า
จะสะพรึงอลังการขนาดไหนฮะ
โอ้โหขึ้นไปสูงมากคุณผู้ชมฮะนี่แหละครับ
ความร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านในตำบลกุฎว่าอำเภอกุชินาราย
จังหวัดกาลสินครับพวกเขาก็ทำบ้างไฟขนาดใหญ่แบบนี้
เตรียมจะจัดงานผู้ไทยบุญบ้างไฟตะไลล้าน
วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤษภานี้ครับ นายกเทศมนตรีตำบลกุดว่า
คุณแสวงอุทรักษ์ก็บอกว่าหลังเจอโควิดเนี่ยไอ้งานนี้มันงดจัดมานานแล้ว
ถือว่าเป็นงานประจำปีที่นับได้ว่ามีแห่งเดียวในโลกเลยนะ
แต่เขางดจัดมาสองปีตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้ว
ก็เลยจะกลับมาจัดอีกครั้งหนึ่งครับถือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในท้องถิ่น
แล้วก็ยังเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของชาวผู้ไทยกุดว่ากับประเพณีบูชาพญาแถนด้วย
เพื่อจะขอฟ้าขอฝนนี่แหละ แล้วเขาสืบทอดต่อกันมายาวนานแล้วด้วยนะ
กิจกรรมในงานครับเอาเริ่ม ยี่สิบเอ็ด พฤษภาก่อนเขาจะทำอะไร
เขาจะมีขบวนแห่บ้างไฟตะไลล้านครับแห่ไปตามท้องถนน
เพื่อเชิญชวนพี่น้องในพื้นที่และนอกพื้นที่ให้มาร่วมงานกันฮะ
ส่วนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภานี่สิไฮไลท์ เริ่มตั้งแต่ แปดโมงเช้าเลย ครับ
จะมีการแข่งจุดบ้างไฟตะไลแสนก่อนนะตะไลแสนเนี่ยหกสิบบ้าง
ถัดมาเป็นบ้างไฟตะไลสองล้านมีสองบ้าง
และพิเศษสุดห้ามพลาดครับจุดบ้างไฟตะไลสิบล้านจำนวนหนึ่งบ้าง
เพื่อเป็นการบูชาพญาแถนตามประเพณีอีกด้วยฮะ
เขาก็เหมือนจะเป็นการขอบูชาให้ฟ้าฝนเนี่ยตกเยอะ
เยอะหน่อย ค่ะยิ่งใหญ่มากเลยอะนี่อยากไปร่วมงานด้วยเลยเนี่ย
บ้างไฟจุดได้นะครับแต่การพนันผิดกฎหมายนะครับ